เรายังคงตามกันต่อกับเรื่องของคดีน้องชมพู่
เมื่อวานนี้คณะกรรมธิการสภาผู้แทนราษฎรมีการเชิญทางด้านของตำรวจทำคดี
ไปชี้แจงเรื่องของการชนะสูตรศพ
เนื่องจากว่ามีของสองหน่วยงานเนี่ยผลที่ออกมามันไม่ตรงกัน

แล้วพ่อแม่เองก็ยังคงคลางแคลงใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ไม่เชื่อว่าน้องนั้นจะขึ้นไปเองแล้วก็เป็นการเสียชีวิตเองนะครับ
ไปดูกันก่อนนะฮะว่าผลที่ออกมานั้นเป็นอย่างไร

ผลที่ออกมาเนี่ยแห่งแรกมาจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผ่าพิสูจนศพน้องเป็นหน่วยงานแรก
ครั้งแรกเลยวันที่สิบห้าพฤษภาคม
หลังที่จากพบศพ๑วัน
ผลที่ออกมาคือจากภายนอกก็อย่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
มีร่องรอยการขุดขีดตามร่างกาย

ลักษณะบาดแผลที่อาจจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะถูกกิ่งไม้เกี่ยว
พบมากที่สุดก็คือที่บริเวณแผ่นหลัง
รองลงมาก็คือเหนือข้อเท้าด้านซ้าย
เป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะที่ยังมีชีวิต
ประโยคนี้แหละนะฮะเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะที่
มีชีวิตนั่นคือน้องเดินไปเองเหรอ

วัยวะภายในมีหลายส่วนเริ่มเน่าจนไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้
สมองปอดไม่พบความผิดปกติ

กระโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว

ไม่มีรอยฟกช้ำนั่นหมายความว่า
ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าการทุบตี
ในกระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่มีเพียงของเหลวสิบมิลลิลิตรเท่านั้น
ที่สำคัญอวัยวะเพศไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการล่วงละเมิดทางเพศ
เยื่อพรมจารียังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์
แต่ระบุสาเหตุการตายไม่ได้เนื่องจากว่าสภาพศพเน่านะครับ
อันนี้ก็เป็นของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
นะครับทีนี้ทางด้านในแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์นะฮะหัวหน้ากลุ่มงานนิติเวช
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้ความเห็นว่า
หากไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายก็มีความเป็นไปได้
ที่น้องชมพู่อาจจะพลัดหลงป่าขาดอาหารขาดน้ำแล้วก็เสียชีวิตเอง
แม้จุดที่พบศพต้องเดินขึ้นไปสองสามกิโลก็ตาม
แต่น้องเนี่ยมีเวลาในการเดินตั้งสามวันก่อนจะพบว่าเสียชีวิต

หลังจากหน่วยงานแรกผ่านไปศพของชมพู่ถูกส่งไปผ่า
ชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเป็นครั้งที่สอง
ผลชนสูตรแจ้งในใบตายระบุว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตาย
แต่แต่ว่าไปพบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ
นั่นก็คือไม่ตรงกันกับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ที่ไม่พบบาดแผลที่อวัยวะเพศแต่ที่นี่ดันไปเจอนะครับผลของทั้งสองที่มันแตกต่างกันนะฮะแพทย์
ของโรงพยาบาลตำรวจยอมรับกับกรรมธิการว่า กรณีการไปพบรอยแผลและรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศของชมพู่นั้น
มันอาจจะเกิดขึ้นหลายปัจจัยเช่นมันเกิดตอนที่กู้ภัยแบกศพลงมาหรือเปล่า
เกิดจากการเคลื่อนย้ายศพหรือเปล่าเพราะศพมันเน่าแล้ว
การเคลื่อนย้ายอาจจะทำให้เกิดรอยฉีกขาดก็เป็นไปได้นะครับ
ไปฟังเสียงแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจนะครับ จากการผ่าตรวจศพครั้งที่สองเนี่ย สมมติถ้าเจอเป็นบาดแผลฉีกขาดจริง ถ้าเราตรวจเจอจริงๆว่ามันเป็นบาดแผลฉีก
การตรวจครั้งแรก ไม่เจอว่าฉีกอย่างเงี้ยครับเออแล้วก็เป็นไปได้ว่าแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายหลังจากกระบวนการอื่น หลังจากการผ่าพิสูจน์ครั้งแรกแล้ว เช่นอย่างที่บอกว่าเออมีการอาจจะเกิดจากการเน่า หรืออาจจะเกิดจากการเคลื่อนย้ายศพหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มีบาดแผลที่เกิดภายหลังการตายได้
เรื่องการเหตุตายเนี่ยก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วก็พฤติการเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้ชัดเจนเหมือนกันว่า
เสียชีวิตจาก เอ่อเช่นบอกยกตัวอย่างว่าขาดน้ำขาดอาหารอย่างนี้ครับ
เพราะว่าจากการจดโดยพยานหลักฐานเนี่ยไม่มีสาเหตุการตายที่ชัดเจนครับ

เรื่องข้อสันนิษฐานเนี่ย สันนิษฐานได้หมดแต่ต้องมีเหตุผลรองรับ
ยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่มีปัญหาในเรื่องความเห็นที่แตกต่าง
เราไม่เคยมีปัญหา เรามีหลักในการชั่งน้ำหนักของเรา
นะครับถ้ารายการที่หนึ่งที่สองขัดกัน
เราก็ต้องให้น้ำหนักฉบับแรกมากกว่า เว้นแต่ การอธิบายความ อันไหนดีกว่า
ฟังแบบนี้แล้วจนถึงขนาดนี้แล้วมันดูเหมือนว่าเคสนี้ยากนะ
ยากมากในการที่จะพิสูจน์ต่างเพราะว่าสาเหตุการตายก็ระบุไม่ได้
อีกหนึ่งเรื่องที่กรรมธิการสงสัยก็คือการทำงานของตำรวจ
เป็นการล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ชี้แจงว่ามันเป็นเพียงการพูดคุยสักถามเท่านั้น
ไม่ได้ไปบังคับหรือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใด
ทั้งนี้ครับบทสรุปจากการประชุมของคณะกรรมธิการเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบซ้ำไปคุยกับชาวบ้านอีกครั้งในสัปดาห์นี้แหละนะครับ
จากที่คุณทัศนัยพูดถึงนะคะ การทำงานของตำรวจที่มีการชี้แจง
ต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรถึงกรณีที่
สถาบันนิติเวชไปตรวจพบร่องรอยที่อวัยวะเพศของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะก็มีการกลับไปสอบถามจากกู้ภัยมันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดรอยขึ้นมาแบบนี้
ในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายศพก็คือเอาลงมาจากภูเหล็กไฟลงมาที่ด้านล่าง
มูลนิธิการกุศลมุกดาหารเป็นคนลำเลียงศพน้องชมพู่ลงจากภูเหล็กไฟ
ในขวัญเปิดเผยแบบนี้นะคะเล่าถึงนาทีที่ขึ้นไปที่ ภูเหล็กไฟก่อนในช่วงที่ไปลำเลียงศพ
พบว่าก่อนได้รับแจ้งว่าพบศพน้องชมพู่
ตัวเขาเองและทีมกู้ภัยคนอื่นขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟแล้วหนึ่งรอบ

การค้นหาคือนำโดรนขึ้นไปบิน
และโดรนได้บันทึกเสียงแม่ของน้องชมพู่ไปด้วยนะคะ
บันทึกเสียงให้เรียกชื่อน้องของชมพู่
เพื่อถ้าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่
ได้ยินเสียงคุณแม่ก็อาจจะตอบรับเสียง
ทำให้ง่ายต่อการค้นหามากยิ่งขึ้น
รวมถึงโรนเป็นโรนจับความร้อนด้วย
แต่ปรากฏว่าจุดที่ขึ้นบิน
มันเป็นคนละจุดที่พบศพน้องชมพู่
สรุปตอนที่ขึ้นไปค้นหากู้ภัยบอกไม่เจอ

ช่วงเวลาถัดมาได้รับแจ้งอีกค่ะ
จากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่บอกว่าไปพบรองเท้า

ทำให้ทีมกู้ภัยต้องย้อนกลับไปอีก
กลับไปที่บ้านกกอกและขึ้นไปที่บนภูเหล็กไฟ
ทันทีที่ไปถึงพบศพของน้อง

เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องเอาผ้าออก
แล้วให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบชนะสูตรศพชมพู่เบื้องต้น

ทำการ พลิกขึ้นผ้า
ผ้าขาวเพื่อที่จะดูข้างหลัง
ดูคอดูฝ่าเท้าดูทุกส่วน ของของศพ

มันก็มีเป็นรอยจ้ำรอยเหมือนนอนทับหินนาน
เป็นรอยบุ๋มรอยถลอกรอยขีดขวนจากไม้จากย่า
แบบนี้ครับ ใช่ รอยบุบที่สะโพกใช่ไหม
ครับที่เป็นสีเขียวมันจะเป็นอาการของอวัยวะเริ่มเน่า
แล้วมันจะขึ้นเป็นค้ำ
มันไม่ใช่เขียวช้ำเพราะการถูกกระแทกหรือการถูกทำร้ายครับ
เหมือนคนตกใจเหมือนช็อกแบบนี้ครับ
ก็คือตาจะเบิกโพงอยู่อย่างนั้น
ส่วนสภาพศพของน้องชมพู่นะคะเริ่มเน่าแล้วมีลักษณะตัวอ่อนนิ่ม
กู้ภัยใช้วิธีการแบกขึ้นบ่า
ค่อยลำเลียงลงมาจากเขาสลับกับการอุ้มเป็นช่วง
แวะพักสามครั้งจนถึงตีนเขาเนื่องจากเขาค่อนข้างสูงชันค่ะ
ในขวัญกู้ภัยบอกเพิ่มเติมนะคะมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ระหว่างการลำเลียงศพ ศพอาจจะเกิดการกระแทกกับบ่าของเจ้าหน้าที่
จนเกิดรอยฉีกขาดหรือรอยแผลได้
แต่อย่างไรก็ตามยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พยายามระมัดระวังมากที่สุด
ไม่ให้ศพเกี่ยวกับกิ่งไม้หรือลื่นล้ม
เพราะนั่นอาจจะทำให้สภาพศพเสียหายมากไปกว่าเดิมนะคะ
ฟังเสียงกู้ภัยอีกครั้งค่ะ
มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างครับพี่
เพราะว่าศพมันถูกห่ออยู่แล้วตัวศพตัวของศพเองมันอ่อนมันไม่ได้แข็ง
อาจจะมีการอาจจะมีลื่นแล้วกระแทกลงกับไหล่อย่างนี้มันก็มี
เพราะว่าบางทีเราอาจจะอยู่ไหล่ขวาบางทีจะเปลี่ยนมาไหล่ซ้ายอย่างนี้ครับ
บางทีก็อุ้ม เพราะว่าถ้าเราจะอุ้มบ่อย
ก็คืออุ้มขวางมันขวางไม่ได้เพราะมันจะมีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ขวางทางเราด้วย
ก็คือหัวเท้าอาจจะไปฟาดกับต้นไม้ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเบียกอยู่ไหลแบบเนี้ย
แล้วก็เปลี่ยนมาอุ้มหน่อย ไปสักสี่ห้าเก้าแล้วค่อยขยับเปลี่ยนอย่างนี้ครับ
นอกเหนือจากบาดแผลฉีกขาดเนี่ยสิ่งที่เราสงสัยคือทำไมน้องถึงตาเบิกโพง
ทำไมน้องเสียชีวิตลักษณะของการลืมตา
ถ้าเกิดว่าน้องเสียชีวิตเองจากการขาดน้ำขาดอาหารทำไมน้องไม่หลับหลับไปแบบ

แต่ทำไมถึงตาเบิกพงอย่างนั้นน้องตกใจอะไรหรือเปล่า

อันนั้นคือสิ่งที่กู้ภัยชี้แจงออกมา
เป็นการเคลื่อนย้ายศพลงจากภูเหล็กไฟ
กู้ภัยบอกว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ทางกู้ภัยเองสรุปแบบนี้นะคะว่าก็ระมัดระวังแล้ว

จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ไปยังโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานคร
ก็อาจทำให้ศพถูกกระแทกระหว่างการเคลื่อนย้ายได้เช่นเดียวกัน
นั่นจึงทำให้ผลชนสูตรของโรงพยาบาลตำรวจรอบที่สองนะคะ
สรุปว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตายแต่ไปพบร่องรอยที่ร่างกายและอวัยวะเพศ
โดยอาจเป็นผลจากการถูกกระแทกระหว่างเคลื่อนย้ายศพช่วงใดช่วงหนึ่งก็เป็น ได้ อืม
คือตอนนี้เรายังหาคำตอบให้คุณผู้ชมไม่ได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วน้องชมพู่เนี่ย
ทำไมถึงเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟนะคะแต่เอาล่ะถ้าเกิดว่ามาตั้งหลัก
ดูที่เรื่องของการทำงานของตำรวจซึ่งเป็นชั้นต้นของกระบวนการยุติธรรม
ตำรวจบอกว่าแน่นอนว่าก่อนที่จะ ทำสำนวนแล้วก็ส่งไปให้อัยการเพื่อส่งฟ้องต่อไปเนี่ย
สำนวนต้องแน่นหนาโดยเฉพาะเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ออกมาถึงสองครั้งสองครา
แต่ตอนแรกคือบอกว่าไม่ตรงกันใช่ไหมคะ
เมื่อสักครู่คุณทัศนัยบอกไปแล้วว่าล่าสุดคือตรงกันแล้ว
จากทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์กับโรงพยาบาลตำรวจ
คือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ตอนแรกบอกว่า

ส่วนโรงพยาบาลตำรวจบอกว่ามี
ทีนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลตำรวจก็ชี้แจงชัดแล้วนะคะ

บอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นบาดแผลจากการเคลื่อนย้ายศพ
เน่าหรือเป็นผลมาจากการผ่าชนสูตรพลิกศพครั้งแรก

ทุกคนก็เลยให้น้ำหนักไปที่ว่า

ว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วไปตายเอง
หรือมีคนเอาน้องขึ้นไปอยู่ระหว่างทาง
เอาไปไว้ระหว่างทางแล้วปล่อยให้น้องเดินขึ้นไปหลงป่า
ไปอยู่จุดที่พบศพน้องเองนะคะ
เราเอาเรื่องนี้ไปถามแม่น้องชมพู่

ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นั่งยันยืนยันนอนยันเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าน้องจะเดินขึ้นไปตายบนนั้นเองนะคะ
แม่ยอมรับบอกว่าส่วนตัวมีความกังวล
กับผลการสรุปการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่ระบุออกมาว่าน้องเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง
เพราะไอ้ผลนี้มันค้านกับความรู้สึกของแม่
ไม่เชื่อว่าชมพู่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วเสียชีวิตเอง
แบบนี้กับเราหลายรอบมากค่ะ

แม่บอกว่าก่อนที่น้องจะหายตัวไปนะ
น้องกินแค่ข้าวไข่เจียวนิดเดียวเท่านั้นนมก็ยังไม่ได้กินเลย
ไม่น่าจะมีแรงเดินขึ้นไปได้สูงขนาดนั้น
แม่จึงเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไปได้ไกลขนาดนั้นน่าจะมีคนพาน้องขึ้นไป
ยืนยันนะคะเราถามต่อแม่ถ้าเกิดว่าสุดท้าย
ตำรวจเขาสรุปสำนวนคดีแบบนี้ส่งอายการเพื่อสั่งฟ้องแบบนี้
แม่บอกว่าก็ไม่รู้แหละแม่จะสู้ให้ถึงที่สุด
เพราะยังไงก็แล้วแต่เชื่อว่าน้องไม่ได้เสียชีวิตเอง
ฟังเสียงแม่สาวิตรีค่ะ กังวลค่ะ กังวลเหมือนกัน แต่แม่คิดว่าผลสรุปการตายของน้อง แม่
คิดว่าตำรวจก็น่าจะมีหลักฐานพอที่จะตอบคำถามแม่ได้ว่าเสื้อน้องไปไหนใครตัดผมน้องน้องน่าจะไปเองหรือไม่ไปเองคนในพื้นที่กับตำรวจอะน่าจะช่วยแม่ตอบคำถาม
มากค่ะค้านมาก
เพราะแม่คิดว่าน้องไม่ได้ไปคนเดียว

แต่แม่ก็ต้องคุยกับตำรวจด้วยว่าท่านได้หลักฐานอะไรไหม

ยังอยากจะจับคนร้ายให้ได้ทุกวัน
เพราะแม่เชื่อว่าลูกแม่ไม่ได้ไปเองค่ะ แต่ว่าการตั้งคำถามของคุณแม่นะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยสรุปว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองเนี่ย นะคะเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผบตรซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานในคดีนี้ท่านก็บอกแล้วว่าทุกอย่างต้องรัดกุมแน่นอนกว่าจะนำไปสู่สำนวนที่ส่งอัยการเพื่อสั่งฟ้องเนี่ยไม่ฉะนั้น แล้วถ้าเกิดว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือศาลยกฟ้องเนี่ยแปลว่าตำอืมอืมรวจนั่นแหละถูกตั้งคำถามคุณจับแพะใช่ไหม ถูกไหมฮะ อ่า อืม นะฮะ แต่ว่าผลที่ออกมาตอนนี้มันก็ค้าน
ความรู้สึกของคนแหละว่าน้องไม่น่าจะมีทางเดินขึ้นไปเองได้หรอกอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับจริงแล้วในหมู่บ้านกกอก
เขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านของเขา
และชาวบ้านเองก็ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นที่พึ่งทางใจ

สารหลักบ้านใครมีความทุกข์ร้อนใจก็จะไปขอไปบนบานสารกล่าวอะไรแบบนี้นะฮะ

ที่เห็นคือสารหลักบ้านถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะฮะ
ที่มีภูมิเจ้าที่ปกปักรักษา
ภายในศาลก็จะมีพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเขาสักการะบูชานับถือกันนะฮะ
มีไม้คูณท่อนหนึ่งเนี่ยปักอยู่ที่บริเวณข้างศาลนี้อันนี้คือไม้คูณนะครับ
ในส่วนของไม้คูณเนี่ยตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าทำให้ค้ำคูณ
คนอีสานคือค้ำคูณคือให้มันเกื้อหนุน
คำคูณทำมาค้าขึ้นป้องกันสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะฮะ
ไม้คูณเนี่ยนะมีด้วยกันแปดจุดปักเอาไว้รอบหมู่บ้านกกอกเลยคุณผู้ชมนะฮะ
คือจุดนี้เป็นจุดใจกลางของหมู่บ้านที่ตั้งศาลนะฮะ
ไม้คูณเนี่ยมีลักษณะเก้าเหลี่ยมนะอีกเจ็ดจุดเนี่ยรอบ
หมู่บ้านเนี่ยลักษณะเป็นเสาแค่สี่เหลี่ยมนะครับ
แต่สารหลักบ้านเนี่ยคืออยู่ใจกลางหมู่บ้านกอก
ที่ผ่านมามีการสร้างสารใหม่ใหม่ขึ้นมาก็มีชาวบ้านไปขอพรขอโชคขอลาบ
มีการตีความจากไม้คูณมีเก้าเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้างก็ไปซื้อ
ปรากฏว่าก็ถูกเก้าสี่กันไปถูกจริงสี่เก้านะฮะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของสารหลังบ้านแห่งนี้เนี่ยนะ
ทีมข่าวก็ตามไปต่อว่าทำไมชาวกกอกถึงเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของสารหลักบ้าน
หลังนี้นะฮะ คุณยายอุ่นอวนวังอายุเจ็ดสิบปีแล้วก็นางคำยังยาสาใส อายุเจ็ดสิบสี่ปี
เป็นสองคนที่ถือว่าเป็นผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอกนะที่รู้ดีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุผลที่ชาวบ้านเคารพสัทธาสารหลักบ้านตรงนี้เนื่องจากว่าพระอาจารย์บุญมาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกได้เป็นคนมาทำพิธีให้
แล้วเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจชาวบ้านนะฮะ
หลังบ้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณทางเข้าใกล้กับบ้านน้องชมพู่เลยนะฮะใกล้กับบ้านน้องชมพู่มากๆเลยนะครับ
คุณยายก็บอกว่าเหตุผลที่ต้องใช้ไม้คูณเนี่ยตามความเชื่อโบราณเชื่อว่ามันจะเป็นการปกปักรักษาปกป้องหมู่บ้านให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งมวลแล้วก็พูดผีปีศาจต่างๆ
เพื่อไม่ให้สามารถเข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้ที่ผ่านมาเองไม่เคยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านคนไหนถูกผีเข้าหรือมีผีปงผีปอบกระสืออะไรไม่มีเลยนะครับ

ยายนะเพราะมันเห็นลูกเห็นหลานเด้อ
แล้วตอนนี้อายุยืนไหมครับ โว้

ศักดิ์สิทธิ์จริง โคตรตาย

แข็งแรง อืม

ยังแข็งแรงเจ็ดสิบสี่ยายให้อายุด้วยนะ เจ็ดสิบสี่เออแหม เออ
คุณยายเขาบอกว่าเขามีเหนียงแต่เขาก็ยังแข็งแรงอยู่ เออ

แล้วก็หวังว่าศาลหลักบ้านนั้นจะดลบันดาลให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้ ในเร็ววัน ให้คลี่คลายเร็วนะ
นั่นก็เป็นหลากหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่
เรายังคงติดตามต่อแน่นอนนะคะแม้ว่าจะผ่านไปแล้วหกสิบห้าวัน
อย่าลืมอายุคุณยายนะหกสิบห้าวันใช่ไหม อายุคุณยายเจ็ดสิบสี่นะ หกสิบห้า เอ้า